เมื่อคืนที่ผ่านมาประสบกรณิกรหลายจังหวัดนะครับได้มีการรวมตัวกัน
จัดกิจกรรมจุดเทียนแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ครับ
นายธนาคมจงจิระผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์พร้อมด้วยข้าราชการทหารตำรวจนักเรียนนักศึกษาประสบกนิกรชาวนครสวรรค์นับหมื่นคน
ร่วมถวายศักระเบื้องหน้าพระบรมชายลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
และยืนสงบนิ่งเจริญภาวนา แปดสิบเก้า วินาที จากนั้นร่วมกันจุดเทียนแสดงความอาลัย พร้อมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีดังกึกก้องทั่วบริเวณศาลากลางจังหวัดนครสวรรค์
ขณะที่กลุ่มราศดรในพื้นที่ดอยอ่างขางและเจ้าหน้าที่โครงการหลวงกว่า หนึ่งพัน คน
ร่วมพิธีปรณรัฐสมวานถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
และร่วมกันจุดเทียน น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ บริเวณสวน แปดสิบ พรรษา อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งราษฎรบนดอยอ่างขางล้วนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า พระราชทานอาชีพแก่ราษฎรกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆครับ
ส่วนที่สนามทุ่งศรีเมืองเทศบาลนครอุดรธานีข้าราชการทหารตำรวจนักเรียนนักศึกษา ประชาชนชาวจังหวัดอุดรธานีกว่า สามหมื่น คน
ร่วมกันจุดเทียนแปรอักษรเป็นหมายเลขเก้าเบื้องหน้าพระบรมชายลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้าและร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีแสดงความอาลัย
ชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชนับหมื่นคน
ร่วมกันจุดเทียนร้องเพลงสรรเสริมพระบารมีสามรอบ
ยืนสงบนิ่งแสดงความอาลัยเก้านาที
รำลึกถึงพระมหากรุณาที่คุณอย่างหาที่สุดไม่ได้
ณประตูระบายน้ำอุทธกวิภาพประสิทธิ์
ภายในโครงการพัฒนารุ่มน้ำปากพนัง
โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอปากพนัง
โดยมีการจุดเทียนเป็นข้อความว่า
บ้านพ่อเพื่อแสดงความอาลัย
รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
ท่ามกลางความโศกเศร้าของผู้เข้าร่วมกิจกรรม
หลังน้ำตาออกมาโดยที่ไม่รู้ตัวครับ
และที่วัดนิกรวรารามหรือว่าวัดย่านยาว

พระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
ก่อนจะร่วมกันจุดเทียนเป็นหมายเลขเก้า
พร้อมคำว่ารักพ่อขอเป็นข้ามรองบาททุกชาติไป
และยืนสงบนิ่งล้อมวงกันเป็นรูปหัวใจ
ตั้งจิตภาวนากุศลถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ก่อนจะร่วมกันร้องเพลงสันเสริญพระบารมี